ฟังสิ่งที่ผมจะเล่าแล้วเดี๋ยวให้ดูวงจรปิด

เขาดื่มเบียร์ไป แล้วเดี๋ยวเขาจะออกจากบ้าน อืม

เมียจะเอาปืนของเขาเนี่ย

คือเมียแย่งเพราะไม่จะไม่ให้เอาปืนไป จะไม่ให้เอาปืนออกไป

เมียมาแย่งปืนไปสุดท้ายปืนลั่น

ดูวงจรปิดมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ทุ่มไปนั่งไหม คู่ อ๋อนี่คู่คน คู่ทีเล็ก เนี่ยแบบนี้ยิง ตูมเดี๋ยวไปจัดบันทึกมาต่อ เดี๋ยวมันจะมีคน อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว

เมื่อกี้คุณคุณบอกว่าเขาบอกว่า

แต่ในกล้องเหมือนเขาหยิบปืนไปจ่อ

แต่เมียอยู่ข้างในห้องใช่ป่ะ

คนนี้ชื่อกฤษณพที่เราทำลูกศรแดงเนี่ย

เหมือนเขาจะทะเลาะกับแฟนสาวก็คือนางสาวมณีรัฐครับ

ครั้งแรกไปจ่อก่อนนะจ่อภรรยา
เพื่อจะขู่แล้วก็กลับไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิม

ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้และหยิบปืนไปจ่ออีกรอบหนึ่ง

เดินวนไปวนมาอยู่หน้าห้อง

ออกมาดู แล้วรีบแจ้งตำรวจเลย

ตำบลแม่น้ำที่สุราธานี นี่

เจอร่างของนางสาวมณีรัฐมีแผล
โดนยิงที่หัวฝั่งซ้ายทะลุฝั่งขวา
หนึ่งนัดครับ นัดเดียวเลยนะฮะพบ

แล้วก็ปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอก

มึนเมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้

เขาบอกว่าปืนมันลั่นส่วนนี้กฤษณพ
กฤษณพเขาอ้างแบบนี้ ตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มเขากินเบียร์ไปสองขวด
แล้วกำลังจะออกไปนอกบ้านครับแต่ภรรยาเขาไม่ให้ไป
แต่กฤษณพยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะ อ้าวแล้วทำไมทำไมภรรยาโดนยิงอะกฤษณพ
กิษณพบอกเขาจะนำปืนออกไปด้วยแต่ภรรยาเขาไม่ยอมพย
ภรรยาเนี่ยพยายามแย่งปืนกลับไปปืนก็เลยลั่นไปโดน ภรรยาจนเสียชีวิต อืมอือ
กฤษณพบอกเขาเสียใจเพราะเขารักภรรยามากครับ
ความรู้สึกเรา ผมไม่อยากเป็นมันนี้เลยเมียผมครับ ผมรักเมียผมครับ
คุณผู้ชมฟังคำให้การของกฤษณพ ก็เป็นคำให้การเดียวกับที่ตำรวจได้ยินแล้วฮะ
อืม ค่ะ ตำรวจไม่ปักใจเชื่อครับ
เนื่องจากว่ามันมันแย้งอะคุณขวัญคุณผู้ชมมันมันเห็นชัดอะ
กับวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้ ลักษณะในวงจรปิดเหมือนกับว่ากฤษณพเนี่ย
เอาปืนไปจ่อนะ เออไม่เห็นการยื้อแย่งอะไรเลย ค่ะ
ตำรวจนำตัวกฤษณพไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.เกาะสมุยและแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ